คุณผู้ชมคะอีกข่าวหนึ่งที่เราตามกันเป็นแผนปล้นเหนือชั้น
เหตุการณ์ที่คนร้ายใส่ชุดปรายศนีย์

มันเกิดขึ้นมาเดือนกว่าแล้วค่ะ
ล่าสุดมาจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยไปดูกันหน่อยว่า
วิธีการของเขาอย่างที่บอกว่าเหนือชั้นนี่เหนือชั้นยังไงบ้างนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้นายพงดันัยคำเพชรดีอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย
ถูกตำรวจสพบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการก็จับกลุ่มตัวค่ะ
ในข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธ จับกลุ่มตัวได้ที่อาคารลุมพินีวิว สาม
ที่ตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการ แล้วก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ภายในร้านทองในห้างไทยวัสดุที่ถนนบางนาตราด
เหตุการณ์มันมาตั้งแต่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ใส่ชุดพนักงานปรายศนีย์ตอนนั้นก็ร้อนถึงปรายศนีย์แล้วฮะว่าออกมาบอกว่าคนนี้ไม่ใช่พนักงานของปรายศนีย์
ถูกต้องคือวิธีการก่อเหตุของเขาเข้าไปใส่ชุดปรายศนีย์แล้วใส่หมวกกันน็อก
ก็ไปชิงทรัพย์ร้านทองเนี่ยนะคะใช้รถตู้เป็นรถตู้ไปรษณีย์เนี่ยเป็นพาหนะ
เดินถือกล่องปรายศนีย์แล้วมันมีสายไฟเนี่ยโผล่ออกมาจากกล่องเอามาวางไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์ร้านทองแล้วขู่ด้วยไง
บอกว่าเนี่ยเป็นระเบิดนะ แล้วก็ยื่นถุงพลาสติกหูหิ้วสีเขียวที่ถือมาด้วยเนี่ยบอกว่าให้พนักงานร้านทองเอาทองใส่ถุง
พนักงานก็กลัวไงคะเอาทองใส่ถุงไปสิบเอ็ดเส้นน้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยสี่บาทห้าสิบสตางค์คนร้ายก็วิ่งหนีไปไปขึ้นรถตู้ไปรษณีย์ตอนนั้นทะเบียนเนี่ยคือหนึ่งทพเท่านหนูหนึ่งห้าศูนย์กรุงเทพมหานครแล้วก็ขับหลบหนีไปทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุตำรวจเขาก็ใช้เวลาค่ะในการแกะรอยในการสืบพยานบุคคลแล้วก็ไปดูกล้องวงจ
คือนายพงษ์ดนัย นายพงษ์ดนัยเนี่ยเขาก็ให้การรับสารภาพนะเขาบอกว่าอดีตเนี่ยเคยทำงานเป็นพนักงานบริษัทรับเหมาดำเนินการคือคือเป็นเอาท์ซอร์สค่ะ รับส่งพัสดุ ให้กับไปรษณีย์ ใช่ ครับ ครับ อือฮึตรงนี้แหละทำให้ เขาใช้วิธีการที่จะเอาทั้งชุดไปรษณีย์แล้ว ก็รถไปรษณีย์มาชิงทอง ใช่ครับ อือฮึ อืม ใช่ ทีนี้เขาเคยทำงานไปรษณีย์เขาก็ ลาออกมาไงแล้วก็มาทำงานที่ห้างไทยวัสดุทีนี้ก็ลาออกมาอีก